คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่
วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อย
คือต้นตำรับของไอ้ไข่อยู่ที่วัดเจดี

แต่ทีนี้ญาติโยมชาวบ้านสาธุชนเขาบอกว่า
อยากเอารูปปั้นไอ้ไข่เหรียญไอ้ไข่มาถวายที่วัดเขาจะอวด
แต่ว่าเกิดเรื่องแปลกขึ้นเพราะว่ามีผู้หญิงสามคนนะคะ
ลักษณะอากับกิริยาแบบนี้คุณดูนะลักษณะแปลก
ทีนี้ชุดความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเชื่อว่า
อากับกิริยาเหล่านี้คือร่างทรงของพญานาคาราช
เข้าร่างผู้หญิงคนนี้เพื่อที่จะไล่รำต้อนรับไอ้ไข่
เข้าสู่วัดเขาพระทองเนี่ยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูนะคะท่าทางแปลกเดี๋ยวก็ล้มตัวนอน
บิดไปบิดมาลักษณะชาวบ้านบอกว่าคล้ายงูเลื้อย
ทีนี้เขาก็เลยเชื่อกันว่าผู้หญิงคนนี้
เป็นประทับร่างทรงของพ่อปู่มุจรินพญานาคาราช
ส่วนผู้หญิงอีกสองคนที่คุณเห็นเมื่อสักครู่

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดเขาพระทอง
อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้
หลังจากที่อาจารย์โหนพุทธพรแข็งแรงพร้อมกับคณะ
ได้มีการถวายวัตถุมงคลแล้วก็รูปปั้นไอ้ไข่

แล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนคนทั่วไป
ได้เช่าบูชาเพื่อรวบรวมปัจจัย
เข้าสมทบทุนการสร้างโบสถ์ของวัดเขาพระทอง

ช่วยกันขนย้ายรูปปั้นไอ้ไข่เข้าไปวางในห้องโถง

ปรากฏว่าผู้หญิงสามคนเกิดอาการตามที่เห็น
ส่วนนี้ค่ะน่าจะเป็นรถที่ขนย้ายรูปปั้นไอ้ไข่มา
จากวัดเจดีมาสู่วัดเขาพระทองที่ชะอวด
ทีนี้เราไปสอบถามชื่อของผู้หญิงเมื่อสักครู่เนี่ย
ชื่อว่านางสาวชิลีนีจันดี
อายุสามสิบเจ็ดปีเธอเคยเป็นร่างทรงปู่พญานาคาราช
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ

ระหว่างที่มีการขนย้ายวัตถุมงคลก็คือ
นี่เห็นไหมพระอาทิตย์ทรงกรด
ระหว่างที่มีการขนย้ายจากวัดเจดีอำเภอศรีชน
มาที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวด
ปรากฏว่าเนี่ยเกิดเรื่องแปลกพระอาทิตย์ทรงกรดนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
ท่านเล่าบอกว่าทั้งรูปปั้นแล้วก็ทั้งเหรียญไอ้ไข่
ญาติโยมนำมาถวายที่วัดครั้งนี้เนี่ย
มีที่มานะไม่ใช่จู่เออจะขนก็ขนมานะ
ท่านเล่าบอกว่ามีการฝันเห็นไอ้ไข่เกิดขึ้น
แล้วไอ้ไข่บอกว่าต้องการที่จะมาอยู่ที่วัดเขาพระทอง
ตอนแรกก็คิดว่าปฏิเสธนะไม่เอา
เพราะว่าไม่ต้องการที่จะขัดแย้งกับเจ้าอาวาสวัดเจดี

แต่สุดท้ายคณะกรรมการวัดเขาพระทองก็มีมติ

แล้วก็ขอยืนยันว่าวัดเขาพระทองไม่ได้เป็นผู้จัดสร้างวัตถุมงคลไอ้ไข่
เพราะฉะนั้นต้นตำรับออริจินัลยังอยู่ที่วัดเจดีศรีชน
หรือที่เรียกกันว่าวัดไอ้ไข่ซึ่งสัปดาห์ก่อนที่ฉันก็ไปมา ใช่
แต่เป็นความศรัทธาของประชาชนทั่วประเทศแหละ

ก็มีการปั้นไปถวายกันไปนะ